ไปดูคู่รักรักโรคกันบ้างนะคะ รุ่นรุ่นจิ๋วด้วย
ตคู่รักดีกว่ารักโลก
รุ่นจิ๋วเต้ยจรินพรกับอเล็กเรนเดล
คู่นี้เลิกรากันไปแต่ทั้งสองยังยืนยันว่า

แต่ล่าสุดค่ะเมื่อวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มอเล็กเนี่ย
หลายคนเลยลุ้นว่าคู่นี้น่าจะ
รีเทิร์นหนักมากสำหรับเต้ยจรินพรและอเล็กเรนเดลค่ะ
ไปร่วมดินเนอร์ฉลองวันคล้ายวันเกิดของอดีตหวานใจอเล็กเรนเดล
แถมยังได้โพสต์รูปพร้อมข้อความอวยพรลงในอินสตราแกรมด้วยค่ะ
เช่นเดียวกันกับหนุ่มอเล็กซ์นะคะก็มีการโพสต์รูปคล้ายกันด้วย
แต่ก่อนที่แฟนคลับจะชูป้ายไฟเชียร์รักรีเทิร์นไปมากกว่านี้
เต้ยออกมาเบรกดังเอี๊ยดเลยทีเดียว
ซึ่งเธอเองก็ไม่ได้มีของขวัญชิ้นพิเศษอะไรให้
และแม้ว่าจะยอมรับว่าไปดินเนอร์ด้วยกันจริงนะคะ

เพราะว่างานนี้มีพี่สาวของฝ่ายชายเข้าไปด้วย
และพี่สาวก็เป็นคนทำเค้กให้อเล็กซ์ไม่ใช่เต้ยนะ
พร้อมยืนยันถึงสถานะตอนนี้ว่าเป็นเพียงเพื่อนกันค่ะ
ก่อนจะขอเลยว่าหลายคนที่มองว่าความรักของทั้งคู่จบลง
เป็นเพราะว่านักแสดงสาวนิชานัทธนิชา

มีเค้กหรือมีของขวัญอะไรให้เขาไหมคะ ไม่มีค่ะ
พี่สาวถ่ายไว้ค่ะ พี่สาวอเล็กถ่ายไว้ค่ะ

น้องค่ะคือเรื่องนี้แบบไม่เกี่ยวกับณิชาจริงๆ

ยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่านี้ยังรุ้นไม่ขึ้น